สวัสดีครับ พ่อจ้าแม่จ๋าชยามาแล้วจ้า
โอ้ยพอชิตาก็มาด้วยจ้า

หากคุณมีเรื่องร้อนใจ หรือใครกำลังร้อนเงิน
หยิบของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้

ในเกมรับจำนำ

เรื่องอะไรกันเราได้เรื่องเยอะมาก
อยากรู้ว่าเป็นคนปากแข็งหรือเปล่า
ไม่นะ ใครๆเขาก็ว่าพี่ปากนุ่มกันนั้นน่ะ เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครนี่ใครอันนี้โกรธแทนเมียนะเนี่ยพูดก่อน เดี๋ยวก็ขึ้นเลยเนี่ยของขึ้นเลย เนี่ยเราชอบมาสงสัยตรงนี้แล้วเราก็เตรียมไม่ทันไงคุณ

พี่เจอกับคนที่รักอีกแล้วพี่อ้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
พี่ไม่ต้องซ้อมแล้ว ตอนเนี้ยพี่บอกจริงได้เลย
เพราะตัวจริงมานู่นแล้ว
หนูว่าดีใจแทนพี่มากๆเลยนะพี่ต้องตั้งใจบอกเขานะ

เห็นบอกว่ามีเรื่องอยากจะบอกฉัน

พี่พัด พี่พัดทำอะไรเนี่ย

ฉันจะแต่งกับลูกชายเพื่อนแม่น่ะ
พ่อแม่ฉันกับพ่อแม่เขา

ขอให้มีชายโดยไม่เปลี่ยน

ครับโอเคขยับนิดนิดชิ้นนิดนึงตรงนี้นะพี่นะ
ถ่ายเลยครับ โอเคครับ อ๋อ

นิดนึงครับโอเคนะจัดละอะ กล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วยโอเคมาดีๆขยับมาขยับมาชิดๆนะ ขอบคุณนะครับ
พี่ พี่วัดทำใจสักทีเถอะพี่นะ

ก็แล้ววันนั้นพี่ไม่บอกนิดไปล่ะ

สมบัติติดตัวสักอย่างก็ไม่มี พี่เลยไม่กล้าบอกเขา
พี่ไม่อยากจะให้นิดเขามาลำบากกับพี่อะ งั้นพี่ก็ต้องเข้มแข็ง
เลิกเสียใจได้แล้ว สู้ๆนะพี่นะ
กุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กอืมอ้วนนะเราน่ะ
กินเยอะๆนะ จะได้ออก พี่วัดพี่วัด พี่วัดมาดูอะไรนี่สิ

แป๊บนึง อะดูนี่พี่ จำได้ไหมว่าใคร นี่มันนิดรักเก่าของพี่เนี่ย
แล้วทำไมสภาพเขาเป็นแบบนี้ล่ะ ฉันได้ยินชาวบ้านเขาพูดกันว่า
นิดอะเลิกกับผัวก็เลยต้องเก็บข้าวเก็บของออกจากบ้าน
ละเห็ดมาอยู่เนี่ยเถียงนาท้ายหมู่บ้านเราเนี่ยพี่
แล้วที่สำคัญ ตอนเนี้ย นี่เขาโสดแล้วนะพี่ นี่แล้วดูดูดูเดี๋ยวดูเขาขึ้น status นะนี่นี่เห็นไหมอยู่ตัวคนเดียว

ที่ปรึกษา ตอบเลยตอบเลยตอบเข้าไปตอบ เข้าไปตอบเข้าไป โอ้ย มาดิ แล้วตอบว่าไง
พี่คิดอะไรได้อะไรในใจ
พี่พี่ก็ตอบตอบไป เถอะ เขาบอกเขาอยู่ตัว คนเดียวอะพี่เอาไงเออ เออ เออ
ร้ายจริงๆเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูเขาตอบกลับนะรอดูเขาตอบกลับ ว้าย ว้ายพี่วันเขา
ตอบว่าเข้าได้เลยจ้า อย่างนั้นพี่ไปก่อนนะ

ถึงแล้วพี่ต้องพูดความรู้สึกที่พี่มีทั้งหมดให้นิดเขารู้เข้าใจไหม
อย่าให้เหมือนเมื่อสี่สิบปีที่แล้วที่พี่ไม่พูดให้เขารู้อะเข้าใจป่ะ
ได้เลยได้เลย งั้น ไป
ย สุดยอดพี่ชายฉันจะได้เมียแล้วเว้ย นิด
เหมือนที่พี่เคยรู้จักแล้วนะ
ไม่หรอก ไม่ว่าจะผ่านไปสักกี่สิบปี
นิดก็ยังสวยเสมอสำหรับพี่ พี่วัด
วันนี้ พี่จะขอดูแลนิดตลอดไปได้ไหม
พี่วัด ความรู้สึกของพี่ที่เก็บมาในใจสี่สิบปี
วันนี้พี่พร้อมแล้ว ที่พี่จะบอกนิด
ถ้าพี่ไม่ได้พูดวันนี้ พี่ต้องเสียใจไปตลอดชีวิต
พี่วัง พี่รักนิดนะ ไม่ว่าจะกี่สิบปี
พี่ก็รักนิดมาตลอด พี่วัด พี่มีแต่นิดนะ
ให้ฉันพูดบ้างก็ได้พี่ พี่รู้ไหม
นิดอยากฟังคำว่ารักจากปากพี่มาสี่สิบปีแล้วนะ
จนวันนี้นิดได้ยินเอง อย่างน้อยฉันก็ยังมีพี่อยู่ข้างๆ
ฉันรักพี่นะ จากนี้ไปจนนิรันดร์
พี่จะขอดูแลนิดซึ่งเป็นรักแรก
และรักสุดท้ายของพี่ตลอดไป

อย่าปากแข็งมีโอกาสรีบบอกเลย
เพราะหลายคู่อาจจะไม่โชคดี

คนที่รักถ้าใช่ต้องรีบเลยอะ
อย่ารอเพราะว่าบางทีแบบอย่างนี้

ดีๆก็อ้าวแต่งงานไปแล้วเลย
คุณพาเขามาหรือเปล่าในวันนี้?

เราอยากจะชื่นชมพี่วัดมากๆเลยความ

ค่ะ ไหนล่ะมาเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครั

จากปากช่องครับผม
มาถึงขายของตัวเองด้วย

มาคนเดียวนะคะ ขอต้อนรับค่ะป้านิดภรรยาสุดที่รัก
แล้วก็ป้าเอื้อนนะคะเป็นแม่สื่อของเราสวัสดีครับ
เอื้อนนี่มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้อง ครับเป็นลูกของน้องชายแม่ครับ
ส่วนสาวที่นั่งอยู่ข้างๆคือ อดีตที่รักและปัจจุบันครับผม
เขาเป็นคนปากหวานนะ
จริงแล้วคู่นี้คบหาดูใจกันมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่

เขาอายุประมาณสิบห้าผมประมาณยี่สิบเอ็ดประมาณนี้ครับ โอ้

เวลาเขาเขียนไปหาเขียนว่าอะไรบ้างคะพี่นิดเล่าให้ฟังได้ไหมคะ?
ก็บอกว่าถามว่าเป็น ยังไงดัง
อยู่สบายดีไหมอะไรอย่างนี้แหละค่ะ
แล้วเขาไม่บอกรักเราแล้วเรา รู้สึกยัง ไง ไม่เคยบอก แล้วค่ะโอ้ยเราก็ลุ้นว่าทำไมเขาจะบอกรักเราสักทีเนาะเขาก็ไม่บอกเราสักทีเลยค่ะแล้วก็ตอบไปบอกว่าเราคิดถึงนะ อ๋อเราคิดถึงนะแล้วตอนเขาแต่งงานน่ะทำไมปล่อยเขาไป
เลยอะทำไมไม่หยุดไปห้ามเขาหน่อย โอ้ก็เราฐานะยากจนเนาะถ้าเรารักใครสัก
คนหนึ่งจะให้เขามาลำบากกับเรามันก็ไม่ดีเนาะไม่ถูกไม่
ต้องเห็นเขาว่ามีเป็นข้าราชการนะมาสู่ขอมาแต่ง
ผมก็เห็นดีด้วยนะว่าเออเขาไปอยู่กับข้าราชการเขาจะได้มั่งมีสีสุขจะได้ไม่มีทุกข์มีรอดเนาะ ใช่คือรักแท้มันคือการเสียสละนะไม่เห็นแก่ ตัวฉันรู้ว่า กำลังของ ฉันน่ะถ้าเกิดว่าแต่ ใช่ ถ้า เขา
กับฉันในตอนนั้นเนี่ยก็คงเลี้ยงเธอไม่ได้ ป้านิดก็เลยได้แต่งงานไปในตอนนั้น อยากจะรู้จริงๆ ถ้าวันนั้นลุงวัดบอกรัก จะแต่งงานกับเขาหรือจะไปแต่งงานกับคนที่แม่หาให้ แต่งกับพี่วัดค่ะ แต่เขาบอกรัก
เขาก็ลงมาว่าเอออยู่คนเดียว ไม่มีที่ปรึกษา อืม
ขาดคนดูแล ไม่ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิต อ๋อ อืม
ผมก็ตอบทันที พี่นี่ไง ว่า
ตอบไปอย่างนั้นแล้วฝ่ายหญิงตอบมาว่าไง ตอบว่าได้เลย
สี่สิบปีที่รอคอย ผมก็ดูว่าถามทางทางโทรศัพท์คุยกัน
บ้านอยู่ไหนผมก็กดสัญญาณดาวเทียมทันทีเลยแหละ
ไปเลยถึงบ้านเลยทีนี้ โอ้ พอได้มาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยครับ
วัดรู้สึกยังไงบ้างดีใจไหม เวลาที่รอคอยมานะครับเนาะ
มันตั้งสี่สิบปีแล้วแล้วมีโอกาสเราจะปล่อยมันหลุดมือไปได้ยังไงเนาะ
ก็ดีอกดีใจนะที่เขามาอยู่ด้วยกับเราเออเราจะได้อยู่ดูแลกันจนเฒ่าจนแก่เนาะ
มาถึงตอนนี้แล้วเนาะเราก็อยากได้ยินคำว่ารักจากปากของ เขย
ไม่ได้พูดเลยดูดิรู้สึกเขินมาทันที อย่ารู้สึกเขินก็ทันที
มาใกล้ๆดีกว่ามาใกล้ๆพี่นิดมามามามาหนูเนี่ยแบบ
ลุงมีอะไรอยากจะบอกกับป้านิตเชิญเลยครับ เนตรจ๋า แม่ฟ้า
สถานดินสะเทือนถล่มทลาย อุปสรรคใดๆมาขวางกั้น
ก็ไม่มีสิ่งใดมาทำลายความรักที่มีต่อนิดได้ พี่รักนิดทุกวัน
ไม่มีวันหยุดราชการไม่มีเสาร์อาทิตย์จนบัดนี้
ทางท้องฟ้าและประชาชนทั้งประเทศ ให้รู้ว่า พี่ รักเธอคนเดียว
ป้านิด รู้สึกยังไงถึงได้มีน้ำตาคลอเอ่อคลอแบบ
นี้ครับ ปลื้มดีใจที่สุดเลยค่ะ ที่มีวันนี้ค่ะ
เขามาก แล้วป้านะครับบอกสักคำ ค่ะ

ผมดีใจนะครับแล้วก็ขอบคุณป้าด้วยและขอบคุณลุงวัดมากนะครับ
ที่มาถ่ายทอดความรักและความอบอุ่นของครอบครัวในวันนี้เชิญป้านิตครับ
ขอบคุณมากนะคะป้านิด
วัดมาในรายการของเรานะครับอยากได้เงินไปทำอะไรดีกว่า
คือผมทำอาชีพขายข้าวเหนียวไก่ย่างรถเข็นเนาะ
ที่รถเข็นของผมนั้นมันเก่ามันทรุดโทรมจะพังแหล่ไม่พังแหล่ล้อก็มีแต่เหล็ก
พื้นก็ผุ ทีนี้ลูกค้ามาซื้อของ ถ้าเห็นร้านมันโทรม อืม อืม
เขาก็ไม่อยากจะเข้ามาซื้อเนาะ ถ้าได้รถเข็นใหม่ๆไปปุ๊บ เออ
ร้านนี้สะอาดถ้าเราไปปรับปรุงตัวแต่งตัวดีๆให้มันสะอาดสะอาดปุ๊บ เออ อืม

ของที่นำมาจำนำกับรายการในวันนี้คือ
แหวนแทนใจครับผม แหวนวงนี้คือแหวนแทนใจของลุงวัดกับป้านิด
ตัวแหวนเป็นทองเก้าสิบประดับด้วยพลอยน้ำหนักโดยประมาณคือครึ่งสลึง
หากเอาไปจำนำมูลค่าอาจไม่เยอะ แต่เรื่องราวและที่มาของแหวนวงนี้นั้น
มากมายเลยล่ะครับ อ้าวบอกเลยว่าแหวนวงนี้นะคุณผู้ชมนะ
ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะครับจริงแล้วมันคือแหวนอะไรลุงวัด
แหวนที่พ่อให้มากับแม่และแม่ก็มาให้ผมอีกทีหนึ่ง แล้ว
ไม่เคยได้มอบให้ใครเลย อันนี้เรียกว่าเป็นทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ครับผม ประมาณห้าสิบกว่าปีนะครับ อายุเนี่ย โอ้โห
เคยเอาไปจำนำที่ไหนมาก่อนไหม เหรอ? ไม่เคยเลยครับ
ตั้งแต่พ่อมอบให้กับแม่ก็แม่ก็เก็บรักษาไว้
แล้วก็มาให้ผมอีกทีหนึ่งผมก็เอามามอบให้กับคุณฤทธิ์จะดีกว่า
คนเดียวคนสุดท้ายและไม่มอบให้ใครอีกแล้ว โอ้โห
คืออย่างนี้ถ้าจะถามเรื่องราคาเอา ตรงๆเลยคุณวัดไม่น่ารู้หรอก เออ
อืม เพราะว่ามันได้มาแบบจากคุณพ่อคุณแม่เป็นมรดกมาถูกปะ
ครับ เราไปถามราคามหาชนกันดีกว่า ให้เขาช่วยตีราคากันหน่อยว่าแหวนวงนี้เนี่ย
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ เออแหวนวงนี้มันมีพลอยมันเป็นทองเก้าสิบนะคะ
ตำหนิไม่เกี่ยวค่ะ อยู่ที่น้ำหนักทอง ก็ตีให้ราคา เจ็ดร้อย บาทค่ะ
นี่เป็นแหวนประจำตระกูลปะเนี่ย ผมให้เลยพันหนึ่งครับ
แหวนสวยดีให้แปดร้อยเลยครับ แหวนแบบนี้บ้านผมก็มีได้แค่ห้าร้อยห้าสิบครับ
เอางี้เลยพี่ราคาเก้าร้อยช่วยๆกันค่ะ
ด้วยสภาพแบบมุงนี้ผมให้เต็มที่หกร้อยบาทครับ จากที่เห็นนะคะ
ก็คือให้เต็มที่เลยค่ะห้าร้อยบาทนะคะ อ่า
เราก็ได้เห็นหลากหลายราคาเนาะ อืม
ต้องบอกว่าเป็นแหวนที่ตกทอดมาแล้วก็เป็นแหวนทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ
แหวนวงนี้นะคะ ราคามหาชนอยู่ที่
เจ็ดร้อย บาทค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทนะ
ลุงวัด เจ็ดร้อยบาทลุงวัดคิดว่ายังไง ครับผม
ก็ตามสายตาที่เขามอง แต่ทำความรู้สึกของผมแล้ว อืม
มันเป็นของที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของผมเพราะว่าพ่อให้แม่มาด้วยความรัก อืม
และแม่ก็ให้ผมมาด้วยความเอ็นดู และผมก็มามอบให้เมียด้วยความรักเช่นกัน ค่ะ
ผมว่าราคาตามท้องตลาดสู้ราคาใจไม่ได้แล้วครับ
บอกเลยว่านั่นมันคือราคามหาชน แต่คุณมาเกมรับจำนำทั้งทีครับ อืม
ราคามหาชนเท่านี้ คุณจะได้กลับไปได้ยังไง มันถึงเวลาแล้วครับ โอ้ย
ที่ลุงวัดจะต้องรู้ว่าวันนี้แหวนวงนี้จะได้จากทางรายการเราไปเท่าไหร่
เชิญลุงวัดประจำที่ครับ เชิญค่ะ
แหวนวงนี้ของลุงวัดมันเป็นคุณค่าทางใจของลุงวัดจริง
เป็นตัวแทนแห่งความรักที่ลุงวัดมอบให้กับป้านิตด้วย
ราคามหาชนแบบนี้คุณไม่ได้กลับไปหรอกครับ
คุณต้องได้ราคาพิเศษแล้วมากกว่านี้แน่ๆมาลุ้นกันต่อเลยครับว่า
ราคาจำนำในวันนี้กับแหวนวงนี้ลุงวัดจะได้เท่าไหร่ครับ
ลุ้นลุ้นลุ้น เท่าไหร่ หกพันบาท
ลุงวัด ลุงรู้สึกยังไงบ้างกับราคานี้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

ตอนนี้นะคะลุงวัดนะคะรับเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย
เมื่อจำนำแล้วมันก็ต้องมีการถ่ายคืน
ใช่ แล้วยิ่งเป็นของสำคัญแบบนี้
จะต้องไถ่คืนให้ได้เนอะ
แต่ว่ากติกาการไถ่ของคืนไม่ยากเลยค่ะ

แต่ว่าจะตอบได้ไหม เดี๋ยวกลับมากับช่วงหน้าค่ะ
เล่นลิเกแล้วมีลิเกในดวงใจไหมคะ?
ชอบชัยยามิตรชัยครับ

ถ้าเขาได้ยินอยู่เขาคงจะดีใจมากเลย

สอนรามน้ำเพชรชื่อสอนราม
มีที่มาจากอะไร

สอนพระรามในวรรณคดีครับ

ขอบคุณครับ
เข้าสู่รายการเกมรับจำนำในช่วง

จากช่วงที่แล้วนะครับลุงวัดได้จำนำของ

ซึ่งมีมูลค่าทางใจมาก
แล้วตอนนี้นะครับได้รับเงินจำนำ
จากทางรายการไปอยู่ในกระเป๋าของลุงวัดตอนนี้นะครับ

บ
ติกาการไถ่ของง่ายจริงๆค่ะ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืน

โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
รับของรางวัลกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท

ในรอบนี้ถึง สองหมื่น บาท

คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งครับ

ได้ข่าวว่าเคยไปเล่นลิเกอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหม?

ถ้าเขาได้ยินอยู่เขาคงจะดีใจมากเลย
เนาะ เออเอออ้าวแล้วที่ยืนอยู่นี่เนี่ยใครนี่ เล่นตัวเองซะแล้ว เล่นตัวเองซะ แล้วยัง อยู่ยังอยู่ เราจะบอกว่าพอพูดถึงคุณเอชยามิตรชัย อีกคนนึงเนาะที่ อืม
เราอาจจะต้องรู้จักกันเนาะ ศรรามน้ำเพชรรู้จัก
ไหมครับ นี่นี่นี่นี่นี่นี่ ก็เคยได้ยินแต่ไม่เคยดูสักทีครับ อ่า
หรือสอนรามอเนกลาบนะครับ
นั่นก็คือชื่อจริงของน้องแบงค์ของเรา
ฉายาว่าพระเอกลิเกเงินล้านหรือพระเอกม้าทองคำนะครับ
แบงค์เนี่ยเป็นลูกชายของน้าแก้วก็คือดวงแก้วลูกท่าเรือนั่นเอง
แล้วก็คุณพ่อของเขาก็คือมนลักษณ์อเนกลาบนะครับ
หรือว่าพี่ศักดิ์คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งถามว่า
สอนรามน้ำเพชร ชื่อสอนรามมีที่มาจากอะไร
ข้อที่หนึ่ง สอนรามเทพพิทักษ์ ข้อที่สอง สอนพระรามในวรรณคดีครับ
ศรรามเทพพิทักษ์ ผมว่าไม่น่าจะใช่
เพราะว่าศิลปินเนี่ยเอาชื่อทางวรรณคดีมามาใช้กันเยอะ

หันไปทางนู้นป้าเอื้อนกับป้านิดพยักหน้าหงึกงักหงึกงักเลย
เห็นด้วย เห็นด้วยจ้ะ
ไม่คิดว่าจะเป็นศรรามเทพพิทักษ์เลยเหรอ ไม่ใช่จ้ะ

ตอบครับสอนพระรามในวรรณคดีครับ
อ่าตอบมาแล้วนะคะข้อสองสอนพระรามในวรรณคดีค่ะ

ถูกไหม โอ้ย

คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือข้อหนึ่งสอนรามเทพพิทักษ์ครับ
เพราะว่าสอนรามน้ำเพชรนะฮะตอนที่เกิดมาเนี่ย

โดยตั้งชื่อจากพระเอกละครดังในตอนนั้นเลย
อีกหนึ่งท่านก็คือสอนรามเทพิทักษ์
แล้วตอนนั้นคุณหนุ่มกำลังดังมากเลย

แก้วให้ลูกชื่อสอนรามดีกว่า
ก็เลยกลายมาเป็นสอนรามน้ำเพชร

ตอบคำถามไปแล้วหนึ่งข้อแต่ว่ายังตอบไม่ถูก
ยังไม่ได้รับเงินรางวัลสะสมไปนะคะ

ตบมือให้กำลังใจกัน ยังมีโอกาสอีกสามข้อด้วยกัน
เพราะฉะนั้นเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ
ลุงวัดขายไก่ย่างมากี่ปีแล้ว

ปีเนี่ยการันตีไหมว่าไก่ย่างเราอร่อยแค่ไหน

ขายไก่ออกทีวีให้หนูเลย
บอกไปเลยของเรามันดีตรงไหนอะไรยังไง

ซื้อเมื่อไหร่เสียตังค์เด้อจ้าพี่น้อง

ลุงรู้จักไก่ดีไหม ไก่กับคนเนี่ยอะไรหูดีกว่ากัน ก็รู้จักครับ
ผมว่าน่าจะเป็นไก่นะครับ มันมีข้อมูลบอกเรามาเนี่ยหนู
ว่า มนุษย์เนี่ยหูดีกว่าไก่นะ ว่านี่ไง เออ
มนุษย์มีช่วงการได้ยินอยู่ที่ ยี่สิบ ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะคะ
ส่วนไก่มีช่วงการได้ยินอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพัน เฮิร์ตซ์เองอะ
แต่ลุงวัดทราบไหมว่าไก่เนี่ยมันมีความสามารถในการได้ยินเสียงผู้ชายและผู้หญิงไม่เท่ากัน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

ผมคิดว่าเบ้นพรทิตาครับ

นี่วิเคราะห์แบบจริงเลยนะ

ถูกไหมถูกไหม ถูกไหม

ถูกครับ

ขณะที่ไก่สามารถรับรู้ความถี่ของเสียงได้ตั้งแต่

เพราะฉะนั้นก็จะรับรู้เสียงผู้หญิงได้ชัดกว่า

ตอนนี้รับเงินรางวัลไปก่อน ห้าพัน บาท

เพราะฉะนั้นเข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สามเลยครับ

เขาจะได้สวยได้งามอีกสักครั้งหนึ่ง

แต่คุณทราบไหมครับว่าถึงจะไม่ได้แต่งงานกันเนี่ย
มันก็สามารถที่จะจดทะเบียนสมรสกันได้นะ
เพื่อเป็นหลักประกันแล้วก็ยืนยันในความรักให้มั่นคง
ของครอบครัวนั้นได้นะครับ
เอาละคำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
หากอยากแต่งงานและจดทะเบียนสมรส

เบาสาวจะต้องมีอายุเท่าไหร่

ข้อที่สอง ยี่สิบปีครับ

ยี่สิบห้า เบญจเพส
ยี่สิบบรรลุนิติภาวะ

วิเคราะห์มาจากเรื่องจริงของเขา เพราะ เขาเขียนจดหมายตอนนั้น วิเคราะห์เรื่องจริง
วัดกับป้านิตที่จำนำอยู่นี้ จะถูกไถ่คืนด้วยคำตอบนี้หรือไม่
มาเอาใจช่วยกันครับ
ถูกครับ
ถูกแล้วก็วิเคราะห์ถูกอย่างมากด้วย
หากแต่งงานนะฮะและจดทะเบียนสมรสโดยไม่ต้องขออนุญาตคุณพ่อและคุณแม่
เบาสาวจะต้องมีอายุบรรลุนิติภาวะก็คือยี่สิบปีนะคะ
โดยการจดทะเบียนสมรสเนี่ยนะครับจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์
และต้องนำบิดามารดาหรือผู้ปกครองให้มีความยินยอมเนี่ยนะครับไปด้วย
นอกจากว่าถ้าอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป
ถึงจะสามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเอง
ไม่ต้องมีผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยนั่นเอง
ตอนนี้นะคะลุงวัดก็ตอบคำถาม สาม ข้อแล้วนะคะ
ตอบถูกไปสองข้อนะคะได้รับเงินรางวัลสะสม หนึ่งหมื่น บาท เอ๊ะ ที่สำคัญที่สุดคือไทย
สำเร็จ มีรอยยิ้มแล้วนะเขาได้ของคืน

นะเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ

ลุงกำเนิดเกิดที่อำเภออะไรครับ?

แล้วทำไมถึงมาอยู่ปากช่องน่ะ

ลุงรู้ที่มาที่ไปไหมว่าทำไมเขาต้องชื่อปากช่อง?
ก็ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะทำไมถึงถึงว่าปากช่องอะนะ
ต้องบอกว่าปากช่องเป็นพื้นที่หมู่บ้านที่มีภูเขารายล้อมนะคะเออเออ
แต่ด้วยเหตุผลสำคัญอย่างหนึ่ง
ต้องทำให้ระเบิดภูเขาบางส่วน
ซึ่งหมู่บ้านถูกระเบิดหินจนเป็นช่อง
เขาก็เลยเรียกกันว่าบ้านปากช่องนั่นเอง เออ
นี่คือที่มาที่ไปของบ้านปากช่องนะครับ
เพราะมันคือคำถามสำหรับเรื่องนี้
คำถามไถ่ของข้อที่สี่ถามว่า
ชื่ออำเภอปากช่อง มีที่มาจากการระเบิดภูเขาจนเป็นช่อง

ระหว่างข้อที่หนึ่งแม่น้ำ
ข้อที่สองรถไฟ
แม่น้ำเนี่ยผมว่าไม่ใช่
สมัยก่อนสมัยรัชกาลที่ห้า

รถไฟสายแรกอยุธยานครราชศรีมา
จะผ่านปากช่องมันติดภูเขา
และพระองค์ท่านก็ไปประทับอยู่ที่หมู่บ้านผาเสด็จ
เขาระเบิดเขาเป็นช่องให้รถไฟวิ่งผ่าน

ฉันว่าเมื่อเช้าเขาต้มหนังสือประวัติศาสตร์กินมา
แต่ถามว่าข้อมูลนั่นเนี่ยถูก ใช่ไหม ถูกหรือ เปล่า

ตอบข้อสองรถไฟค่ะ

ข้อมูลแน่นเหมือนเกิดทันยุคนั้นสักขนาดนี้

เรามาฟังเฉลยจากปากพิธีกรกันเลยดีกว่าครับ

โอ้ยสุดยอดเลยอะ

แต่เดิมบ้านปากช่องขึ้นกับตำบลขนงพระ

ต่อมาปีพุทธศักราช สองพัน
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
มีพระราชประสงค์ให้ก่อสร้างทางรถไฟสายแรก
กรุงเทพนครราชสีมา
สร้างทางผ่านกลางหมู่บ้านค่ะ
จำเป็นต้องระเบิดภูเขาเพื่อวางทางรถไฟจนเป็นช่อง

สุดยอด
วันนี้นะคะลุงวัดตอบคำถามไปสี่ข้อตอบถูกสามข้อ
รับเงินรางวัลสะสมไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แล้วที่สำคัญคือไถ่ของสำเร็จ
ยังไม่จบแค่นี้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ได้เงินสะสมไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

แต่ถ้าช่วงหน้าช่วงตั๋วจำนำโชค
ถ้าสามารถพิชิตเกมได้เงินจะเบิ้ลเป็นเท่าตัวเลย
บาทรออยู่เดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียวค่ะ
ลุงต้องใช้ทักษะของปาก
ป้าก็เคยใช่ถ้าทำแบบอันอื่นเนาะ
นั่นแน่ ทำอะไรฉันทำอะไร

มาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเกมรับจำนำแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงเมื่อกี้นี้นะคะนัวก็ได้สะสมเงินไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เออ
แต่ถ้าสามารถเล่นเกมในช่วงตั๋วจำนำโชคได้สำเร็จ
เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะเบิ้ลเป็นเท่าตัวเป็น สามหมื่น บา ท โอ้
ช่วงตั๋วจำนำโชค ช่วงนี้คือช่วงพิเศษที่ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเล่นเกม
ทำภารกิจจากตั๋วจำนำหากทำสำเร็จทางรายการจะเบิ้ลเงินรางวัลให้อีกหนึ่งเท่า
และตั๋วจำนำในวันนี้จะนำโชคด้วยเกม สปาเกตตีพี่ขอเสียบ
เกมนี้ผู้จำนำจะต้องอาศัยความแม่นยำและความนิ่งในการเสียบ
โดยการใช้ปากคาบเส้นสปาเกตตี้เสียบไปยังเส้นเพนเน่แล้วนำไปให้ถึงยังจุดหมาย
จำนวน แปด ชิ้น ภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที
หากทำสำเร็จเราจะเบิ้ลเงินรางวัลให้อีกหนึ่งเท่าเอาไปเลย
แล้วนี่ก็คือกติกานะครับอย่างที่บอกว่าลุงลุงต้องใช้ทักษะของปากอย่างเดียวเลย
ป้าก็เคยใช่ถ้าทำแบบอันอื่นเนาะ นั่นแน่นั่นแน่ ทำอะไรใช้ทำอะไรนะ
ร้องเพลง เออร้องลิเก ร้องเพลงบอกรักเขา ร้องลิเกแล้วก็จุ๊บจุ๊บ
นั่นแหละ สู้ไหม อ่าสู้แล้วประจำที่ครับ สู้ครับ เอ อสู้นะประจำที่เลย
หนึ่งร้อยวินาทีมีมูลค่านะครับในตอนนี้ขอให้โชคดีครับเริ่มครับ
ค่อยๆค่อยๆ เออ มันขยับ
ทีมงานทีมงาน
เออ เร็ว
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

เอา

เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตัวหัก

แง้มแง้มแง้มแง้มแง้ม โอ๊ยทำยังไงมันถึงจะขึ้นน่ะ แง้มแง้ม แง้มแง้ม
เร็ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า

ได้ได้ได้ได้ได้ได้

จะเป็นลม
มันหนีอะไอตัวดื้อเนี่ยดื้อเนี่ย
ได้ครบตามจำนวนที่เราบอกนะครับคุณผู้ชมแต่เวลาที่เราให้เอาไว้ว่าหนึ่งร้อยวินาทีเนี่ยนะครับ
ถ้าไม่เกินนั่นหมายถึงภารกิจนี้เกมนี้ลุงทำได้
ลุ้นกันว่าลุงวัดทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ไหม ได้ไหม
เอาละครับ ภารกิจเนี้ยมีรถขายไก่ย่างคันใหม่เป็นเดิมพัน
ลุงวัดจะคว้าเงินรางวัล สามหมื่น บาทไปได้หรือ
ไม่
เยี่ยมใจ
คุณคะ หัวใจจะวาย

วันนี้นะคะลุงวัดทำสำเร็จนะคะ ได้รับเงินรางวัลเพิ่มอีกเท่าตัวเป็น สามหมื่น บาท
รวมกับเงินจำนำตอนแรก หกพัน บาทเป็น สาม
หมื่นหกพัน บาท ที่สำคัญ

กลับไปบ้านเนี่ยครับสามารถมีรถคันใหม่ได้เลยไหม

ขอให้กิจการของลุงนะครับขายดิบขายดีนะครับ
ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับสำหรับกิจการไก่ ย่างของลูกวัดนะครับ ค่ะ

ไม่ซื้อจะเสียใจ ซื้อเมื่อไรเสียตังค์เชิญครับ

ได้เวลาไถ่ของให้คุณผู้ชมทางบ้านแล้วค่ะ
ถ้าหากว่ามีสิ่งใดที่ติดอยู่ที่โรงรับจำนำเพียงเล่าให้เราฟังว่า
เอาอะไรไปจำนำบ้าง ราคาเท่าไหร่ แล้วสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยมีคุณค่าทางใจกับคุณยังไงบ้าง
และในวันนี้นะครับจะเป็นใครไปดูกันเลยครับ
ชาวจำนำที่รายการไปไถ่ของให้ในวันนี้ได้แก่คุณชัยวุฒิครับ
ด้วยสถานการณ์โควิดที่โดนพักงาน คุณชัยวุฒิเลยจำเป็นจะต้องเอากล้องถ่ายรูป
ที่ซื้อเอาไว้ถ่ายรูปลูกสาวตัวน้อย อันเป็นที่รักของพี่ชัยวุฒิไปจำนำ
เพื่อที่จะนำเงินมาหมุนใช้ในครอบครัวครับ ด้วยจำนวนเงิน สองพันหนึ่งร้อย บาท
ทางรายการขอจัดการไถ่ของให้เลยครับ เพื่อคุณพ่อที่น่ารักคนนี้
เอาไปเลยครับพี่ชัยวุฒิยินดีด้วย สู้ๆ ดีใจด้วยครับ
ดีใจด้วยเนาะส่งเรื่องราวมาที่เพจเกมรับจำนำของเรานะครับ
เดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะคุณผู้ชม
รายการเกมรับจำนำของเราเนี่ยพร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชม
สามารถเอาอะไรมาจำนำกับเราก็ได้และรับเงินจำนำในราคาสุดพิเศษกลับไปเลยครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วพบกับเรานะคะ เกมรับจำนำทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็น
วันนี้ผมเอชยามิชัยและน้องเบ้นพรชิตาลาไปก่อนนะครับ

มันยิ่งกว่าละครอีกพี่เอ้ย

นิพนธ์ชูสง่าหรือไอ้หำนี่แหละค่ะ
เจ๊แอมตำกระเทยค่ะ

สวัสดีคุณแม่สวัสดีคุณพ่อครับ
มารายการนี้มีเมียแล้วเหรอ?
ของที่นำมาจำนำกับทางรายการในวันนี้คือ
สากมงคลค่ะ
ว้ายว้ายว้าย